มีผู้ชายคนนึงเขาไปทุบลูกบิดของบ้านหลังหนึ่ง
แล้วก็บุกเข้าไปจะไปลักทรัพย์
ทีนี้ก็โดนตำรวจรวบตัวได้แล้วผู้ชายคนนี้เขาบอกว่า
ผมเข้ามาเนี่ยไม่ใช่อะไรผมจะมาเอาแหวนของผมคืน

คุณคิดว่าตำรวจเชื่อไหมล่ะ ไม่เชื่อหรอก ไม่เชื่อ
คือก็คาดว่าผู้ชายคนนี้เขาอาจจะเมาแล้วก็เข้ามาก่อเหตุ
โดยตำรวจภูทรสพเสม็ดเนี่ยนะคะได้รับแจ้งว่ามีคนมา
ทำลายทรัพย์สินในบ้านพักหลังหนึ่ง
อยู่ที่ตำบลห้วยกะปิที่อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีค่ะ
ทีนี้พอเขาเอากำลังชุดสายตรวจเข้าไปตรวจสอบเนี่ย
ก็ไปเจอคนร้ายอยู่ในบ้านนี้แหละเป็นผู้ชายค่ะก็ควบคุมตัวเอาไว้
นายทิราใจอายุสามสิบปีเป็นชาวกัมพูชานะคะ
แล้วตอนนั้นเนี่ยกลิ่นเหล้าหึงเลยอะเมาเหล้าอะค่ะ
สอบปากคำนายธิราใจเขาก็ให้การบอกว่า
คนร้ายเนี่ยคือมีคนร้ายสองคนไม่ได้หมายถึงตัวผมนะ
มีสองคนอื่นเขาขโมยแหวนของผมมา
ผมก็วิ่งตามมาแล้วผมจะมาเอาแหวนคืน
ผมเห็นว่าคนร้ายวิ่งเข้ามาในบ้านหลังนี้
ผมจะตามแหวนคืนผมก็เลยต้องเอาหินมาทุบลูกบิดจนประตูพัง

ทีนี้คุณพี่ตำรวจก็มาจับผมเนี่ยจับผมทำไม
อันนี้คนที่เขาก่อเหตุเขาบอกนะคะ
ส่วนทางด้านเพื่อนบ้านที่เขาอยู่ติดกัน
ก็คือนางสาวพัทธรินเล่าให้ฟังบอกว่าบ้านหลังนี้
มันไม่มีคนอยู่แต่เปิดสอนคอมให้กับเด็ก
ตอนที่นั่งอยู่ในบ้านเนี่ยเพื่อนบ้านบอกนะ
ได้ยินเสียงดังก็เลยออกมาดู
เห็นผู้ชายคนนี้เขามาทุบที่ลูกบิด

ทีนี้เพื่อนบ้านเขาก็เลยแจ้งรอปภของหมู่บ้านให้มาตรวจสอบ
เพราะคิดว่าผู้ชายที่เข้ามาเนี่ยนายธิราใจเนี่ย
คงจะเป็นคนร้ายมาบุกงัดบ้านจะลักทรัพย์
แล้วก็นี่ไงตำรวจบอกว่าไม่เชื่อหรอก

ขโมยแหวนของนายธิราใจแล้วก็บุกเข้ามาในบ้านหลังนี้

ตำรวจก็เลยคิดว่าที่นายธิราใจบอกแบบนั้น
ให้ปากคำแบบนั้นอาจจะเมาจากการดื่มเหล้า
แล้วก็เพี้ยนคิดว่ามีคนขโมยแหวนตัวเอง
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องควบคุมตัวนายธิราจัย
ไปดำเนินคดีข้อหาบุกรุกเคหสถานในยามวิการนะคะ ครับ